สิบห้าไม่ได้มาเป็นสาวรำวงมาเป็นสาวมือตบค่ะ
อายุสิบห้าเองที่สุโขทัยนะไปสืบทราบมาว่าเอ๊ะมีผู้หญิงคนหนึ่งต่างตำบล
มาคุยกับอดีตผู้ชายของฉันทนไม่ได้ตามไปตบข้ามตำบล
ระยะทางไปกลับแปดสิบกิโลแบบนี้ค่ะ
มึงเอาอะไรวะมึงเอาอีกไหม มึงอย่ามาปาก โอ้ยมีคนดังอยู่นู่น
จริงเนี่ยฝ่ายคนก่อเหตุเนี่ยเขามาหลายคนนะฮะ
เห็นไหมมีคนถ่ายคลิปด้วยแต่เขาเดี่ยวตัวต่อตัวค่ะเห็นไหม
คราวเดียวกันจิกหัวรัวหมัดตบถีบทึ่ง

สารพัดวิธีเห็นไหมถีบด้วยค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องคนเจ็บเนี่ยอายุสิบห้าปีถามว่า
คนเป็นแม่เห็นคลิปนี้ลูกตัวเองโดนทำแบบนี้ทนไหวไหม

แม่เอาคลิปนี้นะคะไปแจ้งความไว้ที่
ในท้องที่ที่เกิดเหตุแล้วสพบ้านแก่งจังหวัดสุโขทัยนะคะ
นี่ค่ะแล้วจุดเกิดเหตุก็คือริมอ่างเก็บน้ำ
แม่ท่าแพรตำบลบ้านแก่งที่สุโขทัยนั่นแหละค่ะ
ส่วนวัยรุ่นที่ทำร้ายร่างกาย
พื้นเพเดิมเนี่ยคือคนก่อเหตุอยู่ที่ตำบลแม่สิน
ใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยนับชั่วโมงนะขี่มอเตอร์ไซค์มา

สาเหตุที่ที่ตบกันแบบนี้
ที่ตั้งคำถามไว้ว่าหนึ่งตบแย่งผู้ชายหรือตบแย่งลิฟต์เนี่ยคือตบแย่งผู้ชายนะ
สาเหตุเกิดจากเมื่อเดือนก่อนค่ะ

ไปเล่นเกมออนไลน์แล้วก็มีวัยรุ่นชายรุ่นราวคราวเดียวกัน
ปรากฏว่าเข้ามาเล่นเกมออนไลน์ด้วย
จากนั้นก็มีการติดต่อพูดคุยกัน

เลยทำให้มือตบสาวคนก่อเหตุไม่พอใจ
ทักแชทมามาหาลูกสาวนัดเคลียร์
เคลียร์บ้าอะไรนัดเคลียร์หรือนัดตบเอาดีนะฮะ
ที่ริมอ่างเก็บน้ำแม่ท้าแพรแบบนี้นะคะ
ผู้ก่อเหตุมากับเพื่อนด้วยกันทั้งหมดหกคน

มาคันละสองสองสองนะคะ
แล้วลงมือทำร้ายลูกสาวแบบไม่มีใครห้ามกันเลยนะ
ลักษณะเยาะเย้ยกันด้วยนะคะ
ส่วนน้องวัยสิบห้าปีที่ถูกทำร้ายร่างกาย
บอกว่าสาเหตุที่ไปตามนัด
เพราะอยากคุยให้มันเรื่องจบแล้วมาคนเดียวด้วยนะ
ตอนแรกคู่กรณียืนยันว่าแค่คุยกันเฉย
แต่กลับโดนทำร้ายร่างกายนะคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นก็จะเอาเรื่องเพื่อไม่ให้ยืดเยื้อต่อไปค่ะ

แต่พอเห็นสาวคนนี้มาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคยเป็นของเรานะ
หนุ่มคนนี้แค้นข้ามอำเภอมาเพื่อเจอเธอคนเดียว